ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชนั้นถือว่าเป็นประมุขทางฝ่ายสงฆ์นะครับ
ในการปกครองคณะสงฆ์ในประเทศไทยครับ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการแต่งตั้ง
เตรียมที่จะมีสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
หลังจากที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน
คือสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ซึ่งดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้า
และสิ้นพระชนลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพัน
จึงต้องดำเนินการคัดเลือกสมเด็จพระราชาคณะ
ขึ้นดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
สำหรับการคัดเลือกสมเด็จพระราชาคณะ
เพื่อขึ้นมาดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ

ทางมหาเถรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะ
ชั้นสุพรรณบัตรที่มีความอาวุโสสูงสุด

เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช
โดยคำว่าอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์นั้น
จะพิจารณาจากลำดับที่ได้รับโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
สถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะ

ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้า
ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
และเมื่อพิจารณาสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตร
ที่มีความอาวุโสสูงสุด ห้า ลำดับประกอบด้วย
ลำดับที่หนึ่งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
เป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ลำดับที่สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร
เป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ลำดับที่สาม สมเด็จพระมหามุนีวงศ์
เจ้าอาวาสวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
เป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ลำดับที่สี่ สมเด็จพระวรรณรัตน์
เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร
เป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ลำดับที่ห้า สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์
เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
เป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ถือสมเด็จพระราชาคณะที่มีความอาวุโสสูงสุด
ปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่า
อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่นั่นเอง
ทั้งนี้กรุงรัตนโกสินทร์มีสมเด็จพระสังฆราชองค์แรกเมื่อปี สองพันสามร้อย
จนถึงปัจจุบันมีการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชแล้ว สิบเก้า องค์
เป็นพระสังฆราชฝ่ายมหานิกาย สิบเอ็ด องค์ ฝ่ายธรรมยุทธ์ แปด องค์
ขณะที่สมเด็จพระราชาคณะที่มีความอาวุโส
ที่มีคุณสมบัติเพื่อสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ทั้ง ห้า รูป
มาจากฝ่ายมหานิกายสองรูป ฝ่ายธรรมยุทธ์สามรูป